ใครที่เป็นโรคประจำตัวแล้วคุณต้องขับรถต้องใช้พลังงานเยอะคุณต้องตรวจสอบสุขภาพ ต้องระมัดระวังตัวเองนะ
ถูกต้องอย่างเช่นคนขับรถบัสนำเที่ยวคันนี้ก็ขับรถอยู่คุณผู้ชมแล้วก็ไปฟุบเป็นลมสลบอยู่ข้างรถนะฮะ
คนก็ต้องไปช่วยปั๊มหัวใจไปช่วยกันประถมพยาบาลสุดท้ายรอดอย่างหุดหวิดนะครับเนี่ยฮะ
เป็นภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพียวเย้งไทยศรีมราชาเข้าไปช่วยเหลือเร่งปั๊มหัวใจให้กับนายก่อเกียรติศรีสวัสดิ์ฉิมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งทำงานเป็นคนขับรถบัสรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับคือจังหวะที่เขาขับรถไปแล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ย มีอาการโรคหอบหืดกำเริบ
นอนหมดสติอยู่ข้างรถนี่แหละนะครับที่ลานจอดรถสวนเสือศรีมราชาจังหวัดชนบุรีคือพานักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวไงนะครับ
ก่อนที่กู้ภัยมาเสร็จปุ๊บปั๊มหัวใจเสร็จอ้าวก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสุดท้ายก็รอดเลยนะครับ
ชาวบ้านวิ่งไปช่วยและเรียกกู้ภัยไปช่วยนะครับ
ตรวจสอบในรถพบขวดยาพ่นเป็นยาพ่นบรรเทาอาการโรคหอบหืด
ตกอยู่ที่เบาะคนขับคาดว่านายก่อเกียรติก็น่าจะเป็นโรคหอบหืดกำเริบ
แต่ว่าพ่นยาแบบยาหมดพอดีอะครับนะฮะแล้วก็เกิดอาการดังกล่าวขึ้นมานะฮะ
คนเป็นโรคหอบต้องพ่นต้องพกที่พ่นตลอดเวลา
ยาขยายหลอดลมอะค่ะเพราะว่าคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยเหมือนหลอดลมมันจะตีบ
เวลาหายใจมันก็เลยหายใจไม่ได้
สองจุดห้า คุณผู้ชมต้องดูแลตัวเองดีๆเลยนะคะ ครับ
คนที่ไม่เป็นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีอาการได้เหมือนกันสำหรับคนที่แพ้
ส่วนคนที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยยาเยอะอะไรก่อนออกจากบ้านดูให้
ดีตรวจสอบให้แน่ชัดเลยอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ